ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปเมื่อสักสองสามปีก่อน
ดีเจภูมิพิธีกรดีเจชื่อดังภูมิใจตั้งสง่าเนี่ย
เคยมีกรณีไปให้อาหารปลาในทะเล
แล้วก็ถูกวิภาควิจารณ์เรื่องทำลายระบบนิเวศธรรมชาติของปลาในทะเล

แต่ปัจจุบันดีเจภูมิคนนี้เนี่ยวันนี้นะฮะมีกรณีงานเข้าอีกแล้ว
เขามีรายการยูทูปของตัวเองนะฮะ
ในช่องยูทูปชื่อรายการหัวครัวทัวริ่ง
จะตะเวนไปหาเอาหงอาหารหาอะไรก็ว่ากันไป

จังหวัดชุมพรนะครับ โดยทางหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษ ค่ะ
พิทักษ์อุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่าหรือชุดพญาเสือ
แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรได้ตรวจสอบข้อมูลที่ได้รับการร้องเรียนว่า
มีคลิปวีดีโอการตกปลาใกล้กับเกาะภายในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรนะ
มีดีเจภูมิร่วมอยู่ด้วยก็ไปตรวจสอบคลิปวิดีโอปรากฏว่ามีคนเจ็ดคนนะครับที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทที่ดีเจภูมิอยู่ด้วยนะครับ
ร่วมกันตกปลาชำแหละเนื้อปลาที่ได้มาจากการล่าก็คือตกเบ็ด
เรือดำดังกล่าวนะครับเอาปลามาปรุงอาหารด้วยนะครับแล้วคลิปดังกล่าวนั้นก็โพสต์ลงใน ยูทูบ เมื่อแปดสิงหาคมสองห้า
แต่ปัจจุบันเจ้าหน้าที่บอกว่าลบทิ้งไปแล้วมีข้อมูลลบทิ้งเมื่อกรกฎาคมหกสองนะครับ
จากการตรวจสอบนะครับรายละเอียดแล้วเนี่ยเขาพบว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปเปรียบเทียบเป็นภาพภาพภาพเลยนะ
ใช่เจ้าหน้าที่บอกว่าจริงแล้วได้รับการร้องเรียนจากพลเมืองดี
พิกัดมันอยู่ตรงไหนกันแน่ก็เลยทำให้รู้ว่าพิกัดมันก็คืออยู่ในอุทยานแห่งชาติ
ใช่ค่ะ ภาพข้างล่างคือเจ้าหน้าที่นะแต่จะมีอยู่คนหนึ่งหน้าตาคล้ายมาก
เนี่ยก็คือแคปภาพแล้วเอามาเปรียบกันเลยว่าจุดไหนจุดไหนจะได้รู้เออ
อย่างภาพที่จับปลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเมนูสักเมนูนะครับเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่านี่คือเกาะแร็ดเลยนะพิกัดเนี่ยคือเกาะแร็ดในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
เมื่อสิบสามสิงหาคมสองห้าหกสองเปรียบเทียบกับภาพที่ปรากฏในคลิปวิดีโอ
นาทีที่เท่าไหร่วินาทีที่เท่าไหร่เนี่ยแบบเป๊ะเลย ก็เท่ากับว่าเป็นการบุกรุกพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรนะครับ ใช่ค่ะ
โดยสรุปแล้วก็คือไปกันเจ็ดคนบนเรือสปีดโบ๊ทร่วมกันตกปลาชำแหละเนื้อปลา
ที่ได้มาจากการตกเบ็ดในพื้นที่เกาะแร็ดเกาะกะโหลกเกาะหลักง่ามเกาะละวะ
สี่เกาะนี้อยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเจ็ดคนนี้มีนายภูมิใจตั้งสง่าหรือดีเจภูมินะครับ
มีนายนัฐกรแจ้งเร็วหรือเชฟตั้ม อันนี้เขาเป็นคนทำรายการร่วมกับดีเจภูมินะครับ
มีไตเรือชื่อในตู่ไม่ทราบชื่อจริงมีนายโจ้ไม่ทราบไม่ทราบชื่อจริง
มีชายเสื้อดำโพกผ้าที่หัวสีขาวไม่ทราบชื่อจริงมีหญิงสวมเสื้อแขนยาว
ลายชมพูขาวไม่ทราบชื่อจริงแล้วก็คนที่เจ็ดเป็นช่างภาพผู้ถ่ายวีดีโอ
ซึ่งไม่ทราบชื่อจริง ส่วนเรือสปีดโบ๊ทที่ปรากฏในคลิปนะฮะ
ก็รู้ชื่อและชื่อเรือทอธนิตนะ มีนาย ชนทพงศ์อนันตโยธิน
เป็นเจ้าของเรือนะพิกัดเรือเจ้าของอยู่ที่ลำลูกกาปฐุมธานีนะครับ
มีไตเรือชื่อในตู่เป็นคนขับตอนนี้อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
ไปแจ้งความดำเนินคดีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับที่สพปากน้ำชุมพรนะฮะ
ในข้อหาเกี่ยวกับพฤติกรรมที่มีเจตนาเข้ามาล่าสัตว์ในเขตอุทยานแห่งชาติ
เป็นการทำความผิดตามพรบอุทยานแห่งชาตินะฮะหลายฐานความผิดครับ
ใช่ค่ะห้ามาตรานะคะก็เกี่ยวกับการเข้าไปล่าสัตว์เข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต
นำเรือเข้าไปนำเครื่องมือล่าสัตว์เข้าไปแล้วก็นำออกไปซึ่งทรัพยากรในเขตอุทยาน
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรไม่ได้
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทำทุ่นแสดงแนวเขตเอาไว้อย่างชัดเจนจะบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นแนวเขตอุทยานเนี่ย
มันไม่น่าจะอ้างได้ดังนั้นก็ถือว่ามีเจตนาเข้าไปล่าสัตว์ในเขตอุทยานแห่งชาตินะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะเมื่อหกโมงเย็นที่ผ่านมาดีเจภูมิได้ชี้แจงนะคะ
บอกว่าเพิ่งรู้ข่าวตกใจมากเสียใจมากตัวเองไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีเลย
คลิปที่ถ่ายเอาไว้ก็ถ่ายเอาไว้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ลงโซเชียลมีเดียเมื่อปีที่แล้วก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงดีเจภูมิที่เขาชี้แจงในเรื่องนี้นะคะ พี่รู้ข่าวแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้โทรศัพท์แทบจะไหม้แล้วหลากหลายสำนักข่าวก็โทรเข้ามา พี่อยากจะเคลียร์เองผ่านทางพื้นที่สื่อของพี่ก่อน ก่อนที่หลาย สำนักข่าวจะเอาไปตีพิมพ์แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันนะครับ คืออย่างแรกเลยเนี่ยรู้สึกเสียใจมากๆนะครับว่าข่าวนี้เกิดขึ้น หลายคนที่ติดตาม
ของเราก็จะรู้ดีว่าเราออกทะเลถ่ายทำรายการเนี่ยเราเน้นมากๆเลยนะครับ เรื่องของการ อาอนุรักษ์ตกปลาแบบพอเพียง ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
แล้วเราก็ชมกรมประมงอยู่ตลอดเวลา นะครับว่าทำงานดีทะเลไทยกลับมาฟื้นฟูได้
อันนี้เรายกนิ้วให้กับเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวพี่จะให้ทีมงานพี่เนี่ยติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ติดต่อพี่มานะครับ จะติดต่อเข้าไปตอนนี้พี่อยู่ที่เขาใหญ่จังหวัด
แล้วเดี๋ยวจะรีบเข้าไปชี้แจงทุกประเด็นเลยนะครับอยากจะบอกว่าเราไม่มีเจตนาไม่ดีเลยนะครับ
แต่ว่าเราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการคือเราก็แย่เองแหละที่เราไม่ได้ที่เราไม่ได้
ศึกษาเรื่องกฎหมายดีพอคือพี่ออกต่างจังหวัดเพื่อตกปลาหาคอนเทนต์เนี่ย
ทุกอาทิตย์อยู่แล้ว เราไปตกปลาทุกจังหวัดนะครับ
ทั่วประเทศไทยแล้วก็ใช้ว่าทั่วโลกเลยดีกว่านะครับ
บทเรียนนี้ทำให้เรารู้ว่าในอนาคตเนี่ยเราต้อง ร่างอาจจะเป็นหนังสือสัญญาขึ้นมานะครับ
ว่าไกด์ทุกท่านที่พาเราไปหาวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นในป่าหรือในทะเลเนี่ย
เดี๋ยวจะเข้าไปชี้แจงทุกอย่างผิดถูกเอาตามความจริงเลย
ก็บอกว่าส่วนตัวไม่รู้ว่าเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติ

แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะร่างหนังสือสัญญาทางกฎหมายเลย
ถ้าเกิดต้องลงพื้นที่ไปพื้นที่ทางธรรมชาติ
ว่าห้ามไปบุกรุกพื้นที่ทางธรรมชาติต่าง

ถึงเวลาเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินคดีหมดแล้วฮะ

ต้องไปไล่เบี้ยเอากับไก๊ด้วยนะ
คือไกด์และคนในพื้นที่คือเขาก็ต้องน่าจะรู้ก็ต้องเตือนก็ต้องไม่พาเข้าไปด้วย
คดีอยู่ที่สพปากน้ำชุมพรนะครับที่จังหวัดชุมพร ค่ะ